คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมาพบกับ Extra Time Podcast นะครับ
รายการฟุตบอลของพวกเราเนาะวันนี้ก็ยังอยู่กับผมตะนะครับเหมือนเดิมแล้วก็น้องบอย

วันนี้ อี พี ที่เจ็ดของเรานะ ก็ ตัวเลขเจ็ด เลขเจ็ดเนี่ย ผม ผมว่าจริงๆแล้วก่อนหน้าที่เราจะเลือกกันเราก็ถกเถียงกันอยู่ประมาณนึง
จริงมันไม่เรียกก็ถกเถียงนะพี่บอย มันมันค่อนข้างเห็นไปด้วยกันแหละ อืม
แต่ก็มีการมารีวิวกันว่าจะใช่เขาคนนี้หรือเปล่า

เราจะเราเรา จะเรียกเขาว่า อะไรดีวะ ตำนานของแมนยู
ผมชอบใช้คำว่าเทพบุตรเท้าช่างทอง
ใช่ใช่สำหรับทีมชาติอังกฤษ ชัดเจนอืม
เขาก็เป็นกลไกสำคัญเป็น เป็นตัวแทนสำคัญในการที่จะบิด เอ่อให้ ทีมชาติอังกฤษอ่าประเทศอังกฤษได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสิบอือฮึ
แต่ว่าสุดท้ายก็คือแพ้รัสเซียใช่ไหมครับก็เขาก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะในใน นอกเหนือจากวงการฟุตบอลเขาเขามีบทบาทค่อนข้างเยอะครับ
ถ้าถ้าจำกันได้ ภาพยนตร์เก่า แต่ว่า แนะนำให้ไปดูเหมือนกันครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีครับอ่าอ่า อ่าอ่า
เป็นหนังดีหนังดีช่วงอ๋อนี่ยังไม่ยังไม่ได้สิ้นปีช่วงสิ้นปีอากาศหนาวๆเนี่ยเหมาะมาก เหมาะเหม็งเหมาะเหม็งใช่ ใช่ครับใช่

ใช่ครับ อืม อ่าเบคแคม
เป็นนักเตะที่แบบโอ้โหแม่งโคตรเก่ง โอเคมาเรามาเริ่ม
มาเริ่มที่เขากันดีกว่า ครับ ก็ก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องเบคแฮมครับ
ก็เหมือนที่พี่ตะพูดไปตอนต้นก็คือว่าจริงๆอะเราก็คุยกันว่า
เบอร์เจ็ดเนี่ยอีกคนนึงที่เราอยากจะพูดถึงก็คือ
ชาวบ้านชาวช่องในหลายพื้นที่ในหลาย เอ่อ channel ต่างๆเขาก็พูดถึงเรื่องของ
มาพูดเรื่องเบคแคมดีกว่าซึ่ง ต้องบอกว่า ผมทำข้อมูลเรื่องของเบคแคมเนี่ย
เยอะมากๆเยอะยิ่งกว่าอ่านหนังสือสอบนะ คืออ่าน เว็บข่าวไม่เว็บข่าว
ทำให้ได้รู้หลายๆเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับ เบคแคม อืม

เบคแคมถูกส่งลงสนาม ตอนอายุสิบเจ็ดปีครับในปีเก้าสองนี่แหละ
ก็ ลงสนามไปเป็นตัวสำรองของอังเดรแคนเชลสกี้ครับในเกมลีกคัพ
ก็คือเป็นการให้โอกาสดาวรุ่งเพราะเกมลีกคัพจริงๆ
มันก็เป็นถ้วยที่แบบให้เด็กดาวรุ่งมาปล่อยของอะไร
เบคแคมก็ อยู่หนึ่งในนักเตะที่ถูกปล่อยของในช่วงปีนั้นนะครับ
หลังจากนั้นเบคแคมก็ได้โอกาสลงสนามคราวนี้เป็นเกมที่ใหญ่ขึ้นครับ
ในอีกสองปีต่อมาครับก็คือปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ครับ

ในฤดูการ หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า แต่ว่าเท่าที่ผมไปค้นตัวเลขมา
จริงเบคแคมไม่ได้ลงสนามเท่าไหร่ ไม่ได้ลงเยอะ
กำลังจะบอกว่าข้อมูลนี้พี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยนะ

ก็จะมีภาพเหมือนเบคแคมกำลังเดาะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นตอนช่วง ได้ลงครับแต่น้อยครับ
น่าจะแบบไม่เกินห้า เกมอะครับ โอเค อ๋อ
ในหน้าร้อนของ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก นะครับ
นี่เป็นเรื่องที่เขาแซวกันปัจจุบันเขาก็ยังแซวกันอยู่นะ
ใช่ใช่ อันนี้เรื่องเก่าแต่ว่า แต่ว่ามันยัง คลาสสิกลูกพี่ ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่
ใช่ก็ยังเป็นเรื่องที่แบบคลาสสิกอยู่ในทุกวันนี้ครับเวลาที่แบบ
ไม่ใช่ต้องย้อน มันจะเป็นเหตุการณ์ในฤดูกาลหลังจากนั้นครับ
ก็คือ ใน วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกครับ
ครึ่งสนามแล้วบอลเข้าประตู เรียบร้อยครับเท่านั้นแหละครับ ครับ
ว่าถ้าใครไม่เคยเห็นลูกยิงลูกนี้ของเบคแคมอะให้ลองเสิร์ชครับ
เดวิดเบคแฮม versus วิมเบิลดัน หนึ่งเก้าเก้าหก นั่นแหละครับ สุด สุดสุดทรี

มันเป็นแบบสุดๆของ คือ คือมัน มันเหมือนโดนเขียนมา

มันเหมือนคนโดนเขียนมาจริงๆว่าแบบโอ้โหนี่คือ อะไรมันจะเท่ขนาดนั้น

แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีว่าตอนที่เบคแคม ลงสนามในนัดที่เจอวิมเบิลดันนะครับ

อืม อ่า
เพราะว่า เบอร์ จริงๆของเบคแฮมอะ อ่า ก่อนหน้าก่อนหน้านั้น

ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ใส่สิบเนอะ
ใช่เขาใส่ ยี่สิบ สี่ ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่

จำไม่ได้นะประมาณยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่จำ จำแน่ๆไม่ได้ ใช่
แต่ไอ้แมตช์ ที่ยิงเนี่ยเบอร์สิบแล้วนั่นแหละครับ
เบอร์สิบละ อ่า
คิดว่าน่าจะ ได้มาจาก ตอนนั้นใครวะ ใช่

เบอร์สิบต่อจากใครจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่เชอริงแฮมครับเชอริงแฮมมาทีหลัง
เชอร์รี่ แฮมมาจาก มาจากส เปอร์ใน ฤดูกาลหลังจากนั้นครับอ๋อเห รอเออ จำ ไม่ได้ว่ะ

ก็คือว่าหลังจาก เหตุการณ์ฤดูกาลนั้นครับโอเค

คาซาน่าก็บอกว่าเขาก็เสียใจนะ
แต่ก็ไม่ได้เสียดายอะไรมากเพราะจริงๆเขา

ด้วยความที่คันโตน่ามีความเป็นแบบศิลปินสูงอะครับ

เป็น business มากเกินไปทำให้แบบเขาก็เลยแบบ เหมือนอยาก fade ออกจาก โลกฟุตบอลอย่างเงี้ยครับ แต่เขาก็ยอมรับว่าแบบมันมันมันเป็นการรีบตัดสินใจไปหน่อยจริงๆ
เขา ยังสามารถที่โชว์ฝีเท้าได้ดีกว่านี้ได้อีก
เพราะตอนนั้นเขาเพิ่ง สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ปีเองครับสำหรับคันโตน่าอืม
นั่นแหละครับพอคันโตน่าเลิกเล่นใช่ไหมครับ ตำแหน่งเบอร์เสื้อที่คันโตน่าใส่ก็คือเบอร์เจ็ด
ทำให้เบอร์เจ็ดมันว่างลงครับอืม แล้วก็คนที่เข้ามาแทนคันโตนาก็คือเท็ดดี้เชอร์แฮม
ซึ่ง มันก็มีเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งรู้มาไม่นานครับประมาณปีสองปีที่แล้วก็คือว่า
ไม่ใช่เบคแคมแต่คือรอยคีน
อืมผมเชื่อว่าเรื่องนี้หลายคนไม่รู้มาก่อนว่าแบบ เฮ้ย เอออันนี้ ไม่รู้อันนี้
เซอร์ไพรส์ อ่า คนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยากให้ใส่คือรอยคีนซึ่งตอนนั้นเขาใส่เบอร์สิบหก
ซึ่งวางจำหน่ายในปี สองพันสิบหก ครับ
รอยคีนบอกว่าเขาพอใจกับการใส่หมายเลขสิบหกอยู่แล้ว
แล้วก็ตัวเขาก็รู้สึกว่าเบคแคมมีความอยากได้อยากได้เบอร์เจ็ด
แล้วก็คีนก็มองว่าเบคแคมเนี่ยเหมาะสมที่จะใส่หมายเลขเจ็ด
เขาก็เลยไม่เอา ไม่เอาเลยเออมากกว่า อ่า มากกว่า
สุดท้ายก็เบคแคมก็เลยได้เบอร์เจ็ดสมใจอยาก
แล้วก็เบอร์สิบที่ว่างลงก็เป็นของเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมในเวลาต่อมา

นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากการได้ไปอ่านหนังสือ
ส่วนในเรื่องของฝีเท้าครับผมว่า เบคแฮมไม่ได้เป็นนักเตะที่เก่ง
แต่ว่า เขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถ ในเรื่องของลูกตั้งเตะ
การวางบอลของเขานี่คือแบบแม่นยำมากแบบเหมือน
ที่แบบ แตะปุ๊บจากนี่จากจุด A ไปถึงจุด B ด้วยแบบเป๊ะ
ปีนั้นเนี่ยถ้าเราถ้าเราสังเกตนะครับการเตะมุมการ โยนบอลจากริมเส้น เป็นจุดเด่นที่ไม่มีทีมไหนป้องกันได้เลย
ตลอดช่วงการเล่นฟุตบอลของเขาอะครับ
อาจจะต้องพูดถึงไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เอ่อ เป็นฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศส
ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ฟังอาจจะเกิดทันหรือยังหรือเริ่มดูฟุตบอลหรือยังอ่า
แต่ว่า ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ มันมีความใหม่เนาะ
เพราะ ว่า ถ้าให้ย้อนกลับไปคือฟุตบอลโลกเริ่มถ่ายทอดสดจริงๆ จังๆก็คือปีเก้าสี่ที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ ส่วนเก้า แปดเนี่ย คือ full stream อ่า ส่วน ใช่ มันเป็นอ่า ใช่ใช่ปีเก้า สี่นี่ พีคสุด อ่า
จริงๆ จะเรียกจะเรียก ไอดีเหรอพี่บอย คือ ทำให้ ทุกบ้าน ได้ดู

มันมีการทำการตลาดเยอะกว่าเดิม

คือเรารู้สึกอย่างนั้นนะ หรือจริงๆ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจต้องขออภัยท่านผู้ฟังคือ
คือเราไม่แน่ใจว่าเราช่วงนั้นเราเพิ่ง อ่า เรียกว่าอะไรดีอะ
ก็เรียกว่ายิ่งใหญ่พอกัน แล้วพอมันเป็น เก้าแปด เนี่ย เรารู้สึกว่ามัน มันเหมือนที่บอยพูดเมื่อกี้คือ full streamอืม
แบบ เอ่อ เหมือน เหมือนเป็นการหยุดโลกไปเลยอะ เรารู้สึกว่าก่อนหน้าเนี้ย ฟุตบอลมันไม่ได้ ไม่ได้ มันมีบอลโลกก็จริงคนก็แห่ดูแหละ แต่มันไม่ได้หยุดโลกขนาดนั้น ใช่
เรารู้สึกว่าปีเก้าสี่เนี่ยชัดเจนเก้าสี่นี่ที่บักโจ้ยิงลูกโทษข้ามคานใช่ไหม

นั่นแหละนั่นแหละถ้าเกิดใครทันกันเนาะก็น่าจะพอจำกันได้อะต่อต่อโทษทีเมื่อกี้ไปเบรก ผม
อันนี้ผม เสริมนิดนึงผมรู้สึกว่าปีเก้าแปดอะตอนนั้นผมก็ประมาณ น่าจะปสี่ปห้าปหกช่วงนั้นอะ เก้าแปด

ไม่ว่าจะเปิดอะไรก็ตามเนี่ยในช่วงฟุตบอลโลกอะ

ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ห้างร้านต่างๆโฆษณาต่างๆบนทีวีคือทุกอย่างฟ้องเก้าแปดฟ้องเก้าแปดฟ้องเก้าแปดหมดเลย อือฮึ
พี่จำได้ว่าฟรองเก้าแปดน่าจะมีทีมไม่รู้เราพูดชื่อเขาได้ไหม
ทีมรวมดาราของเครื่องดื่ม

ใช่ใช่ผมมีการ์ดเขาครบทุกคนเลย
ใช่แล้วมันมีโฆษณาพี่จำได้ว่ามีโฆษณาแบบโคตรเท่เลย

ถ้าใครเคยดูคือ โฆษณา ที่ผม จำได้ด้วย

โฆษณาที่อยู่ในสนามบินน่ะน่าจะปองเก้าแปดนะปีนั้น
เออ ไม่แน่ใจแต่โฆษณาที่ผมจำได้มันจะเป็น
โฆษณาที่พูดชื่อนักเตะอย่างคาร์ลอสวันเด อราม่า โรแบ ร์โตคาร์ ลอส ซีดานอะไรอย่างเงี้ยอ๋ อ อ่าอ่าอ่าอันนั้น
เออเออเออไม่ แน่ใจ แล้วก็เขา ก็ กินเครื่องดื่ม
อ่าใช่ไม่แน่ใจว่าไอไออันที่พี่ดูที่มันเตะบอลกันในสนามบินน่ะ
ไม่รู้ว่าของเครื่องดื่มอะไรหรือเปล่า เครื่องดื่มอันเดียวกันหรือเปล่า
แต่ว่ามันมีมันมี ที วี ซี อีกตัวหนึ่งที่โปรโมทอันนี้แหละแล้วเราเราเลยรู้สึกว่าแม่งคึก
คักโคตรแบบแอดทุกอย่าง เรารอดูเรารอดูโฆษณาจริงๆอะ ใช่ใช่
ถ้าไปถามเบคแคมปีเก้าแปดอะเขาคงไม่รู้สึก happy อะไรครับ
เพราะว่าเป็นปีที่ด่างพร้อยมากของเบคแคม
เพราะว่าในเกมฟุตบอลโลกปีเก้าแปดรอบสองครับ
ทีมชาติอังกฤษเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินา
ตอนนั้นเนี่ยเบคแคม ไปเล่นนอกเกม
ใส่เดียโก้ซิเมโอเน่ซึ่งปัจจุบันก็คือ
เทรนเนอร์ของ อาเลติโกมาดริด
ทำให้ผู้ ตัดสินคีมิลตันนินเซนเห็นเหตุการณ์พอดีครับอือฮึ
หลัง จากนั้นเนี่ยทีม ชาติอังกฤษก็เหลือแค่ สิบคน โดนไล่ ออกไปทีมชาติอังกฤษก็เหลือสิบคน อ่า โดน โดนไล่ออกใช่
ลูกโทษแล้วก็แพ้เหมือนเดิม เหมือนเดิมแพ้ลูกโทษอีกแล้วใช่ อ่า ตกรอบอยู่ดี อืม

แล้วแพะ ตัวนั้นก็คือชื่อเบคแคมนั่นเอง อ่า
เป็นจุดแล้วเรียกว่าอะไรดีเป็นจุดกราฟตกของเบคแฮมช่วงนั้นเลยนะ
ใช่เขาโดนด่าแบบด่า ด่าหนักมาก เขากำลังพีคเลยใช่
พูดไม่ได้ในที่นี้มันมันแรงมากจนแบบโหเฮ้ย
เบคแคมไปฆ่าคนตายหรอก็ไม่ใช่อะมันมันเกินไปครับ
เกลียดอะไรจากเขาจากนั้นขนาดนั้น
แต่มันก็เป็นมันก็อยู่ในเกมอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นการแบบ
ถึงขั้นจะทำร้ายอะไรกันอะมันก็เป็นอารมณ์ของเกมปกตินะ

คือแบบโดนเตะนิดนึงอ้าร้องดังมากเลย
คือมันอย่างที่บอกอะมันมันเป็นเกมในในในเกมฟุตบอลอะ
เลยรู้สึกว่าตอนนั้นสื่อเล่นกันแบบเหมือนไป
เหมือนเบคแคมลุกขึ้นไปชกหน้าซิเมโอเน่ขนาดนั้นอะนึกออกไหม
ใช่ซึ่ง จริงแค่ ไปกระดกเท้าโดนโดน โดนโดนน่อง จริงๆมันแบบ ใช่
เออมันมันมันมันนิดเดียวเองอะ

นั่นแหละครับ ทำให้เบคแฮม เรียกว่าฤดูกาลนั้นอะเป็นฤดูกาลที่ โห ตลกดี
เป็นฤดูกาลที่เบคแฮมเจอหนักมาก
โดนด่าแบบโดนโหโดนแบบ

ทำให้คนที่ออกมาปกป้องก็แน่นอนครับ

ประคบประงมแบบปกป้องเบคแคมเต็มที่
ซึ่งเบคแคมก็สามารถผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้
เป็นปีที่แบบ มีความ เลวร้ายชิบหายเลย
กับโคตรดีอยู่ในปีเดียวกันอยู่ในฤดูการ

แชมเปี้ยนลีกจนแมนยูเป็นแชมป์ได้ในรอบ
ยี่สิบกว่าปีได้อย่างเงี้ย อืม เออคือแบบเอางานฟาดปากอะศัพท์พี่คือคำนี้เลยแบบ เป็นไงล่ะมึง ใช่
คือคือถ้า จะบอกว่า ฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลกราฟตกใช่ไหมครับ ไม่ต้องเถียง
แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นฤดูกาลที่กราฟขึ้นสูงสุดเหมือนกัน

ใช่คือเบคแคมก็ อารมณ์เหมือนโรนัลโดในในยูโรอะครับที่ที่ที่ไปมีปัญหากับลูนี่ในในในเกมยูโรอะครับ อ่า
แต่สุดท้ายโรนัลโดก็แบบโชว์ฟอร์มจนแบบเก่งแบบเก่งมากอย่างเงี้ยจนแบบ ผลงานฟาดปากเหมือนกัน
มันมีมัน มีนัก เตะประมาณ นี้อยู่แมน ยูก็ มีเหตุการณ์ประมาณนี้เนาะ ใช่

แคมก็ กราฟชีวิตก็พุ่งสูงไปครับ
สูงมากมากจนจนในปีสองพันนะครับ
ก็คือเบคแคม ได้รับการโปรโมทให้เป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษ

คราวนี้ก็เป็นจุดที่ต่ำลงมาเล็กน้อยครับ

นี่เราเราเกร็ดนิดเดียว
วันที่เราอัดเนาะวันนี้สิบเก้ากันยา

ก็ คือเซอร์อะไรเขาก็มีเหตุผลของเขาว่า

มันทำให้เป็นการดึง

คือเซอร์อเล็กไม่พอใจเรื่องนี้มาก

ไม่ว่ายังไงก็คือไม่พอใจเลยอะ

ผมก็รู้สึกว่ามันก็มีกระแสข่าวเหมือนกัน

ไม่ได้มีการซ้อมช่วงหลัง

แหมก็คนข้างรักอะ เออข้าง

ตอนนั้นต้อง เออเซอร์ก็ปล่อยหน่อยเอาจริง

ก็ แต่ฟางเส้นสุดท้าย

การของ ทีมในช่วงนั้น ณวันนั้น ณวันนั้น

เซอร์อเล็กไล่ด่าทีละคนเลยครับ

แล้วความชิบหายก็คือไอ้สตั๊ดคู่เนี่ย

เกือบจะมีมวยครับระหว่างเซอร์เล็ก

แม้แต่เหตุการณ์หลังฟุตบอลโลกใช่ไหมครับอือฮึ

ดีที่ว่ามันเกิดในห้องแต่งตัวใช่ไหมครับ

มาดึงเลยแบบ อืม
คือแบบรีบรีบมาห้ามทับเลยแบบ

ข่าวนี้ก็หลุดไปถึงสื่อมวลชนครับ

เกิดเหตุการณ์ สตั๊ด บิน สื่อมวลชนนี่มัน แน่นอนจริง ๆ

ด้วยการใส่ที่คาดผม
เพื่อเปิดรอยแผลให้ดู อืม

ก็ไปถ่ายขึ้นหน้าหนึ่งอีก

เป็นชั่วโมงความชิบหายวัยป่วง

อืม

ตอนนั้นเกิดตัวละครตัวใหม่ขึ้นมา

ลาปอต้าพี่ตาน่าจะคุ้นชื่อแล้ว

โจลาปอต้าก็คือประธานสโมสร

เขาก็มีตัวเขาเป็นตัวละครหนึ่งในการ

ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นปีที่
ลาปอต้าเขาประกาศลงชิงตำแหน่งเก้าอี้

นโยบายของลาปอต้าคือประกาศว่า

มาร่วมทีมบาเซโลน่าให้ได้

ทางฝั่งปีศาจแดงอะเฉย

เรื่องของมึงเลย มึงแค่มาคุยเดี๋ยวกูปล่อย

ก็ตกลงกันที่ค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์

โมโหมากโมโหกับเรื่องนี้มาก

ตกลงค่าเหนื่อยตกลงสัญญาเรียบร้อยแล้ว

แล้วเหมือนเป็น คนที่ ที่ อือฮึ

ก็คือ ในช่วงเวลานั้น

ก็เลยเหมือนเห็นตัวแทนแล้ว

เป็นเรื่องตลกเรื่องนึงเลยก็คือว่า

นั่นแหละฮะ

คือได้ได้ได้เบอร์ได้

โดยที่แบบก็ไม่น่าเชื่อนะ

ดีลในในในตลาดหน้าร้อนนี้

แต่ก็ ชนะได้เหมือนกันว่ะ

ได้นักเตะแบบโรนัลโดขึ้นมาอย่างเงี้ย

ก็คือ สิบสองจุดสองสี่ ล้านปอนด์

ก็อย่างที่เรารู้คือตอนแรกเบคแคม
ขออภัย โรนัลโดก็

อันนี้กลับมาที่เรื่องของเบคแคมก็คือว่า

กับเหตุการณ์ที่ที่ผมที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับ

โอ้โฮ ละเอียด detail มากก็คือ

คิดว่าตัวเองใหญ่กว่าผู้จัดการทีม

และเขาต้องออกไปจากทีม

ถูกเซอร์เล็กเขียนถึงในบทนั้น อืม

คลาสสิกที่ที่คนพูดถึงเนาะ

และ กูเท่ากับสโมสรอ่า สโมสร

ซึ่งถ้าเราปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าแบบ ตอนนั้น

เซอร์อเล็กเนี่ยเริ่มใหญ่กว่าสโมสรแล้วนะตัวเองอะ

กูของเซอร์เล็กอะคือคือกูอะ
แล้วด้วยซ้ำสำหรับพี่ตอนนั้น โอ้ยผมว่าก็ใหญ่กว่านะเอาจริงๆอะ
ใช่ใหญ่ กว่าครับจริงๆยังมี อิทธิพลถึงทุกวันนี้เนาะใหญ่กว่านะใหญ่กว่า
ถ้าคนคนดูแมนยูหรือคนดูบอลก็รู้แหละ ก็อย่างที่เรารู้ก็คือ
กรณีของโรนัลโดที่กลับมาแมนยูรอบเนี้ย คนที่คนที่ คนที่บังคับให้กด
ไฟเขียวอะคือเซอร์เล็กนะ เออ อะผมเล่าสั้น อืม จริงๆ อ่าอ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเล่าสั้นๆก็คือ ว่าว่า เปล่าเปล่าเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะ เสริมนิดเดียวก็คือ
เรา เราเคยพูดกันไปใน อี พี แรกๆ เรื่อง เรื่องว่าเกลเซอร์ต้อง เขาเรียกอะไรนะ
ต้องเอาใจแฟนบอลอะนี่ก็น่าจะเป็น อีกหนึ่ง อีกหนึ่งแผนหนึ่งที่เอาใจแฟนบอลเหมือนกันนะ ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ผมเสริมได้นิดนึงก็คือว่า ตระกูลเกลเซอร์เป็นเจ้าของทีม
ตัวกลจักรสำคัญที่ทำให้แบคคาเนียกลับมาเป็นแชมป์ได้ก็คือ

ซึ่งเป็น ผู้เล่นวัยเก่าอะสี่สิบสองเนี่ย
มันก็เหมือนเกลเซอร์คงมองเหมือนกันว่า

ก็คืออายุเยอะ สภาพร่างกายยังดีแต่เล่นเก่ง อ่าฮะ
เขาก็เลยคิดว่าโรนัลโดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกลจักรสำคัญที่ทำให้แมนยูกลับมาเป็นแชมป์

กลับมาที่เบคแคมอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า
ตามที่ที่เราเล่าไปเมื่อกี้ก็คือด้วยความที่ไม่พอใจเปอร์เซอร์น่า
เพื่อแบบเอาชื่อกูมาเป็น แคมเปญทางการเมืองมันไม่โอเคเว้ย

ถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็อาจจะไม่
เพราะว่าเป็นแชมป์ลาลิก้าได้แค่ปีเดียว

ฤดูการนั้นเบคแคมตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้า
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยมีหลายทีมในยุโรป

อืม

เรียกว่า เรียกว่าฝ่ายบริหารมาดริดไม่พอใจมาก

ว่าแบบทำไมคุณถึงไปเซ็นสัญญาล่วงหน้า

ห้ามเบคแคมลงสนามเด็ดขาดเลยก็คือ ดอง เค็มไปเลย อ่า อ่า
ดองไม่ให้ลงสนามเลยแต่ว่าในช่วงที่เบคแคมถูกดองครับ
ก็คือเขาบอกว่าเบคแคมก็ยังแสดงความเป็นมืออาชีพ
ด้วยการมาซ้อมตรงเวลาไม่มาสาย การฝึกซ้อมยังดีสม่ำเสมอ
ขณะที่เพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดก็ไม่มีใครไม่พอใจเบคแคมทุกคนก็คือมองเบคแคมเป็นเพื่อนร่วมทีมปกติไม่มีปัญหาอะไร
แต่ว่าในช่วงท้ายของ ซีซั่น เป็นมืออาชีพสูงมาก แต่ว่าในช่วงท้ายของซีซั่นมันมีปัญหาว่านักเตะเป็นเ ป็นมืออาชีพอ่าเป็นมืออาชีพ
แล้วก็เบคแคมก็คือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญที่ทำให้

มันมันเป็นเรื่องตลกตรงนี้นิดนึงตรงที่ว่า

งง ว่า เฮ้ยไม่เหมาะแล้วจ้างมาทำไมวะ อืม

เซนส์เลย ไม่ make sense เออ

เก้าเจ็ด อ่า

แล้วก็จ้างมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทำไมถึง

ไม่เหมาะ ในเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วว่า
เขาทำงานแบบไหน เออ

อ่ามาถึงตรงนี้ก็เลยคิดเล่นเล่น
อันนี้คิดเล่นเล่นเองหรือว่าหลายๆคนอาจจะคิดเหมือนกันคือ
เพราะการดื้อดึงเอาเบคแฮมลงหรือเปล่า

ไม่เคยพูดออกมาจริงจัง ว่า ว่า

อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้

แบบเบคแคมได้บอลปุ๊บโผล่แบบปลอมๆแบบรู้เลยว่าปลอมมาก
คือแบบ เออมันมันแค่แซวอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีโมเมนต์หนึ่งก็คือว่าแฟนบอล โยนผ้าผ้าพันคอที่เป็นเหลืองเขียว

อยากให้คนฟังลองไปเสิร์ชดูนะครับ
ก็คือว่า ตอนนั้นมันเกิดช่วงแคมเปญที่แฟนผีเขาไล่เกลเซอร์กัน
ซึ่งการที่เบคแคมเอาผ้าพันคอเหลืองเขียวมาใส่เนี่ย
มันก็แบบเหมือนเป็นการที่แบบบ่งบอกแฟนบอลว่าเฮ้ย ผมสนับสนุนคุณเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย อืมฮึ
ก็ลองไป search ดูได้มันก็จะเป็นภาพที่เบคแคม แขวนผ้าพันคอหรือเขียนแล้วก็ปกยืนยืนปกมืออะไรเงี้ย
แต่ว่าถูกปล่อยยืมมาที่มิลาน
บรสครับ เบคแคมลงเป็นตัวจริงเป็นกัปตันทีมด้วย
โดยที่ ในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ย เกม
ไปที่เบคแคมตลอดเวลาเลย คือแบบยิ่งเว
ลาเวซี่แทนเบคแคมนาทีแปดสิบสาม เบคแคมน้ำตาไหลเลย อยากให้ไปลอง search ดู
ที่แบบได้เห็นแบบต่อมน้ำตาของเทพบุตรลูกหนังอะน้ำตาไหลอะเออ
นะครับ ก็ เศร้าเฉย

วันนั้นวันนั้นได้เป็นเป็นเกมที่แบบตั้งใจดูเบ็คแคม
มากเพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายของเบคแคมแล้วแบบโอ้โห

พวก มีใครบ้างนะ

คือคือสำหรับผู้เล่นระดับนี้แล้วก็
เรื่องราวสตอรี่ขนาดนี้

เป็นการจบที่สวยงาม

ใช่ใช่ จริงไม่เยอะนะ

มันมีแมตช์แบบ แมตช์ที่

เรารู้สึกว่าแบบวิธีการ

หรือการความรู้สึกแบบนี้

ซึ่งเราว่าเบคแฮมก็น่าจะรู้สึก

คือ ถ้า search ใน YouTube ก็ก็มีของ บี อิน เขาอัปโหลด สุดยอด
วิดีโอตัว นี้อยู่ ลองลองไป ดูได้ครับ มีครับมีครับอ๋อมีมีใช่ไหมเออเราเราไม่เคยเห็น

ผมก็กลับไปย้อนดูอีกรอบนึงเหมือนกันก็แบบหก
ก็ยังน้ำตาไหลแบบ เฮ้ยมันมัน

แคมก็เลิกเล่นประมาณแปดปีแล้ว
แต่ก็ยังมีสถิติหนึ่งของเบคแคม

ก็คือลูกฟรีคิกในพรีเมียร์ลีก

สถิติที่ยังไม่มีใครทำลายได้

ก็คือเป็นนักเตะที่ทำประตูจากฟรีคลิก
มากที่สุดตลอดการ สิบแปด ประตู
โดย คนที่มีโอกาสที่จะทำลายได้ตอนนี้ก็
อาจจะมีแค่สองคนก็คือเจมส์วอร์ดเพลา
จากเซาแธมป์ตันซึ่งยิงไปแล้วสิบลูก

กับเอ่อเขายิงไปเก้าลูก

แต่โอกาสที่โรนัลโดจะทำลายสถิติเนี่ย

เพราะว่าโรนโดสัญญากับแมนยูสองปี
กับออปชั่นอีกหนึ่งปีใช่ไหมครับ
แต่ ตามหลังเก้าลูกอะมันมันค่อนข้างเยอะนะ

พี่ตาพอจำได้ไหม ทีมชาติกรีซจำได้

นึกออกแล้วตอนแรกตอนแรกนึกอ่านึกออกแล้ว
สะใจอย่างบ้าคลั่ง ใช่ เกมนั้นเป็น
เกมที่ เอาจริงจำลูกยิงไม่ได้
จำท่าดีใจได้ อ่า ใช่ ใช่ไปดีใจอยู่ข้างข้างธง จำได้ตอนวิ่งมาดีใจ

ถ้าหากเกมนั้นจบด้วยความพ่ายแพ้เนี่ย
แล้วก็ทีมที่จะเข้ารอบอัตโนมัติก็จะเป็นทีมชาติเยอรมันซึ่งเป็นคู่ปรับของทีมชาติอังกฤษ
แล้วประตูที่เบคแคมยิงได้เนี่ยมันเกิดขึ้นนาทีที่เก้าสิบสาม
คือยิงเข้าปุ๊บ เข้าไม่เข้าไม่รู้คือเกมจบแน่นอน
ก็เลยทำให้ลูกนี้เป็นประตูที่สำคัญที่สุด ในประวัติศาสตร์
ลูกหนึ่งของทีมชาติอังกฤษเลยก็ว่าได้
ก็ทำให้ทีมชาติอังกฤษได้ไปฟุตบอลโลกอัตโนมัติ

นั่นแหละครับแต่ว่าสุดท้าย ทีมชาติอังกฤษก็ไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกปี สองพัน
ที่ประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้

แต่ลูกนั้นก็ยังเป็นลูกประวัติศาสตร์อยู่ดี

ทุกคนน่าจะ น่าจะได้ดูแล้วก็ ใช่
จำภาพได้ไม่รู้ใครจะจำตอนยิงได้ไหม

ลองไปเสิร์ชดูใน YouTube เจอแน่นอน
สำหรับเบคแคมตอนนี้

คือเบคแคมเลิกเล่นมาแล้วแปดปีใช่ไหมครับ แต่ว่าแปดแล้วเนาะ

เวลาที่สื่อสัมภาษณ์เบคแคมหลายครั้ง

หลังจากที่คุณเลิกเล่นแล้วคุณจะทำอะไร

ค่ำเขาก็พูดชัดว่าเขาจะไม่เป็นผู้จัดการทีม
เขาจะไม่เป็นโค้ชเขาจะไม่เป็นอะไรเลย

อืม อืม อินดี้นะเนี่ย

ความคิดที่อินดี้ อินดี้อินดี้

ประกาศว่าเขาจะทำทีมฟุตบอล

ในเวลาต่อมาเบคแคมก็จะประกาศว่า

มันมีสัญญาครอสเอาไว้

การที่เขามาที่อเมริกาในครั้งนี้

นอกเหนือจากสัญญาที่แบบจะอยู่กับ

มูลค่าแค่ยี่สิบห้าล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง

เฮ้ยผมก็เพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยมันมี

ไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำ

หลายปัญหาเหมือนกัน

แต่ว่าปัญหามันคือเรื่องของสนาม

เขาไม่อนุมัติเขาบอกว่ามันมีปัญหารบกวน

อยู่ห่างจากดาวทาวน์ประมาณสามสิบห้าไมล์โดยประมาณ
ใช่ ไกลนั้นน่ะ ไกลปืนเที่ยงอยู่ ไกลครับไกลแล้วก็

ผมว่าไม่ ฟ้องนะ อืม ใช่แล้วมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เหมือนกันแบบว่ามันก็ซ้ำกันได้ปะวะ
นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ งงเหมือนกัน อืม เออตลกดี
เป็นเมืองที่มีความเป็นพหุวัฒนธรรมคือ มีวัฒนธรรมหลากหลาย
แล้วก็เป็นเมืองที่ผู้คนเปิดรับกับกีฬาเป็นอย่างดี

โลโก้ของสโมสรเนี่ยเป็นนกกระสา ซึ่งสื่อว่า เป็นอิสรภาพแล้วก็ความงามของเมือง อ่า

อ่า เออเท่ว่ะ

เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองใหญ่เมืองรวยอะ

ถ้าเราเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยอาจจะดูไม่แปลก
แต่ถ้าเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษอะจริงๆอะมันจะถอดออกมาเป็นภาษาลาตินด้วยซ้ำครับ

เมืองไมอามี่เป็นเมืองที่ผมเล่าไปเมื่อกี้
คือเป็นเมืองของพหุวัฒนธรรม

คนละตินอะเขาเรียกเขาเขาจะเรียกฟุตบอลว่า

เอาความเป็นลาตินความเป็นฮิสแป นิกความเป็นสเปน อา
มาใส่ในชื่อ ทีมแทนเพราะว่า เมืองเนี้ยมาใส่
มันไม่ใช่มีแค่คนเนทีอเมริกันไม่ได้มีแค่คนคนขาวอเมริกัน
แต่มีคน ที่มาจากทางเม็กซิโก คนที่มาจากทางอเมริกาใต้อ่ามันมี
อ่า มาจากคิวบา อะไรตรงนั้นมันใกล้กันหมด
มาจากบราซิลมาจากอาเจนีน่าคือมาอยู่ตรงนี้เยอะ
อ่าจากคิวบาร์ก็เยอะใช่
นั่นแหละครับทำให้แบบเบคแคมก็เลยไม่ใช้คำว่า soccer

ดีเทล ดีเทล เนี่ยเราว่าเบคแคม อินดี้ จริงๆอะเป็นคนอินดี้นะเนี่ย detail จัดมาก ใช่
ดังอยู่ดังอยู่แก๊งนี้ดังเลย ใช่ดังอยู่

มันสามารถดึงดูดคนจำนวนมากให้มาอยู่ ในอันนี้ได้ใน
แล้วก็ เขาต้องการที่จะ ให้ เป็นแบรนด์ที่มากกว่าฟุตบอล
มันสามารถที่จะดึงดูดคนจำนวนมาก เซเลบจำนวนมากให้มามาปรากฏตัวที่นี่ได้

กับแมนยูเยอะมากอะเนี่ย ใช่

มันต้องระยะยาวแหละ อันเนี้ยมันไม่ได้เนาะ แบบกว่า กว่าแต่ละทีมมันจะเติบโตขึ้นมาได้
ใช่แล้ว เพิ่งผ่านมาแค่ปีสองปีเองเนี่ยคิดดู แบบ มันมันยังเร็วไปที่แบบ เราจะ นั่นแหละ อ่า อืม

ไม่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูระยะยาวไปครับ
พี่จะเรียกเขาใหม่จากเมื่อก่อนจากตำเบอร์เจ็ดหรือภาพบุรุษเท้าช่างทองที่บอยว่านะเขาจะเป็นแบบ อ่ามนุษย์ฟุตบอลอินดี้หนึ่งคน
เรารู้สึกว่าเขามีเขาความคิดแบบละเมียดอะดูเป็นดู

ฮิปสเตอร์อะ เออเขาเท่เขาเท่เขา เขาเราเรา ว่าเขาเขา อืมเขา อื มอืมอืม เขาดูเป็นคนคิด เยอะเนาะ

เขาเขาเขาน่าสนใจในเรื่องแบบการวางการวางแผนจะทำอะไรก็ตามแต่ อืมอืม
เราชอบตั้งแต่เขาเขาใส่ที่คาดผมออกมาเจอสื่อหลังจากโดนประทัดปลา
จริงครับ แล้วยิ่งแบบตอนที่

เรื่องของการการสร้าง การสร้างทีมแล้วก็การใช้โลโก้อะไรอย่างเงี้ย

ที่แบบสมัยก่อนก็แบบเป็นทีมของของคนงาน

มันคือแบบจุดเริ่มต้นคล้ายกันเลยผมว่านะ ใช่เขาอยาก
เขาอยากให้มีความรู้สึกเป็นส่วนร่วมของเมือง

นะ ก็ประมาณนี้เนาะ

อ่าน ยิ่งกว่าหนังสือสอบอีกครับ
เออ อย่างกับ หนังสือ สอบจริงเรื่องของเบคแฮม

นี่ขนาดทอน แล้วยังยังคุยกันชั่วโมงนึงอะ พยายามเลือกเออเนี่ยกำลังจะบอกว่านี่พยายามขนาดเลือกอันที่คลืม
ครีมมาแล้วนะเพราะจริงๆข้อมูลเบคแคมก็หาไม่ยากหรอก หมายถึงว่าคนคนก็จะรู้กันในเบื้องต้น
เยอะแยะอยู่แล้ว เราก็เลยพยายามจะเลือกในมุมอื่นๆ อาจจะไม่ค่อยมี อีกมุมนึง
ใครได้เห็นมากนักอะไรเงี้ยมามานำเสนอกันนะครับก็ใครชอบใครหรือใครชื่นชอบอยากรู้
เรื่องราวที่เราเล่าไปในในแง่มุมอื่นๆหรือมากกว่านี้ก็ลองไปหาอ่านได้ เนาะใน
ในตามเว็บไซต์ก็น่าจะมีหรือตามในหนังสือของเซอร์อเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครได้อ่าน ใช่
แล้วก็น่าจะ ได้ข้อมูลมากขึ้นลองไปลองไป search เพิ่มเติมดูแล้วว่าข้อมูลเบคแฮมน่าจะ เยอะ
คุยยังชั่วโมงนึงอะจริงๆไม่พอหรอก สำหรับนักนักเตะระดับนี้เนาะ ใช่ ครับ จริงๆ สองชั่วโมงอาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำแบบข้อมูล นะครับ ก็
สำคัญมากๆอะที่แบบเรา ตัดออกไปเนี่ย จะมีเยอะเลย ใช่ มีอีกเยอะมีอีกเยอะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้ว
กันสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวจะเบื่อเสียงกันซะก่อน อะครับ ก็วันนี้ก็จบสำหรับ เอ่อ อี พี ครับ

เยอะมากๆแล้วก็ เหมือนกับเบคแคมเลยต้องทอนออกไปอีกเยอะมากแล้วก็ดู แล้วก็อาจจะ episode หน้า ก็น่า จะประมาณชั่วโมง อืม อา น่าจะยาว พอกันน่า จะยาวพอกันนะครับ เดาไม่ยากผมว่าเดาไม่ยาก เจ็ด แล้วก็ แปด อะมัน มันมันมีไม่กี่คนบนโลก โดยเฉพาะ แปด เนี่ย แทบจะเดา โอ้โฮ แทบจะ แทบจะเดาได้เลยอะ ใช่ ก็ รอติดตามนะครับ สำหรับ สำหรับ อ่า ยาว พอกันครับ กับคนนี้เรา ไม่ยาก อืม ใช่ ใช่ ใช่ สาวกของ
ขออภัยกันในเรื่องเสียงหรือสัญญาณเล็กน้อยที่เราอาจจะไม่ได้คมชัดหรือมีติดติดขัดขัดบ้างนะครับ
จะมีเสียงน้อยแต่วันนี้ไม่มีหมาเห่า ถือว่าโชคดีไป

ฝนไม่ตกก็เลยพูดกันได้ยาวๆนะครับ ก็คิดว่าอีกไม่นานเราน่าจะได้กลับมาทำงานกัน

แล้วก็ ทุกอย่างน่าจะกลับมาปกติก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย
ช่วงนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะ ปลอดภัยจากโควิดแล้วก็ดูบอลอย่างสนุกสนาน
อย่างน้อยๆก็ไม่เบื่อแล้วนะมีบอลให้ดูแล้ว

อย่างน้อยมีบอลให้ ดูเราก็ ใช่คืนนี้คืนนี้ นี่เรา รีบอัดไปเพื่อจะรอดูบอลนะเนี่ย

โอเคถ้างั้นก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ไหมพี่บอย

โอเค ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้เราขออนุญาต ลาท่านผู้ชมไปก่อน ลาไปก่อน

สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
เรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที